กับแม่เนี่ยคือตัวพ่อที่ถูกตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีได้ตัวมาแล้วก็ดำเนินคดีอยู่เนี่ยเขายัง

ลูกกับพี่พี่พี่รักลูกพี่ละ แล้วพี่

ว่าเราอะว่าน้องคนนี้ไม่ใช่ลูกเราอะจริงหรือเปล่าพี่ นี่นี่นี่ พ่อเด็กทำไหมขอยังไม่ ใครพูด ไม่ไม่ไม่ไม่จริง

ไม่สามารถพูดอะไรได้ เรา

นี่ฮะแม้จะมีภาพวงจรปิดที่พ่อกับแม่ของเด็ก
พาเด็กไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลตั้งแต่เก้าตุลาคมเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดเนี่ยวันนี้ฮะก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกสาวคนเล็กอายุสามขวบนะครับ
ส่วนพี่ชายคนโตของน้องเนี่ยอายุเจ็ดขวบ

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับคุณตาคุณยายของเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้
จริงครบสี่ขวบเต็มไปเมื่อยี่สิบสี่ตุลาคมนะฮะ
คือตอนนี้หลานเนี่ยอยู่กับคุณตาคุณยายที่บ้านนะครับ
ตากับยายบอกว่าหลานก็ดูร่าเริงขึ้นอารมณ์ดีขึ้นนะครับ
ก็มีถามถึงพ่อถึงแม่บ้างแต่ยายก็ยังไม่ได้ตอบหรอกนะว่าพ่อกับแม่อยู่ที่ไหน
ส่วนที่ลูกเขยอ้างว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายหลานสาว
ตากับยายบอกว่าไม่จริงนะฮะไม่เชื่อนะครับนะเพราะว่ามีพฤติกรรมรุนแรงมาตลอดอยู่แล้วนะ
ลูกสาวของตากับยายเนี่ยคือแม่เด็กเนี่ยก็ถูกทำร้ายมาตลอดนะ
เดี๋ยวฟังคุณตาคุณยายหน่อยนะฮะ
มันไม่ใช่มันเรื่องจริงแล้วก็เด็กเป็นคนพูดให้ฟังเอง
เด็กอย่างนี้ไม่รู้เรื่องหรอกเด็กก็พูดมุกตามตรงหมด พูดเหมือนแม่เขาพูดอะ
ขณะที่ที่ที่แม่เด็กพูดที่ให้ให้ข้อมูลไปน่ะยังผิดเลย ที่บอกว่าใช้ไม้แขวนเสื้อตีเด็กอะมันไม่จริง
เพราะเด็กบอกว่าใช้ไม้อันใหญ่ๆตีที่หัวหัวถึงได้แตกแล้วก็บอกตีเพื่อสั่งสอนเฉยๆอะมันไม่ใช่อะ
เพราะเราเคยเลี้ยงมาแล้วเด็กมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาเป็นคนทำแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นคนก้าวร้าวอยู่แล้ว
คนของเขาผมคิดว่าสำนึกยาก สำนึกยากมากเพราะสันดานมันเป็นสันดานเลยไม่ใช่นิสัย
ลูกในไส้ล่ะเราก็บอกว่าเราก็อยากให้เขารับโทษนะเขาจะได้แบบว่าแก้ไขใหม่
วันนี้คุณกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนานะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่สุพรรณบุรีอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ก็ไปเยี่ยมอาการของเด็กนะครับไปให้กำลังใจยายของเด็กด้วยนะครับ
ทางภูมิกับการสพเมืองสุพรรณบุรีนะครับบอกว่าแม้พ่อเด็กปฏิเสธ ว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกสาว
แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานต่างแน่นหนานะตอนนี้ก็ส่งตัวไปฝากขังนะแล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ
ส่วนเมื่อคืนที่คุมตัวในห้องคุมตัวผู้ต้องหานี่ก็ไม่ได้มีท่าทางจะเครียดหรือว่าจะอะไรต่างนะครับก็ยังปกติดี
จะมีปัญหาก็คือเรื่องเลือดในสมองแต่เดี๋ยวถ้ารักษาไปอีกระยะก็น่าจะกลับมาปกติ
สิ่งที่กังวลใจก็คือเรื่องของสภาพจิตใจมากกว่านี่นะฮะที่คุณหมอที่โรงพยาบาลบอกเอาไว้นะครับ
ความคืบหน้าเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวอีกสัก